เมื่อวานี้หลังจากที่เกิดเหตุระเบิดขึ้นภายในค่ายบุรชัดจังหวัดราชบุรี
เป็นช่วงเวลาที่เขามีการซักซ้อมนะคะในการนำเรือข้ามลำน้ำ
แล้วก็เป็นช่วงของการซักซ้อมการค้นหาทุ่นระเบิด
เหตุการณ์นี้นะคะทำให้คือเมื่อวานนี้มีข่าวว่ามีนายทหารหนึ่งนายเสียชีวิต
ทันทีเลยนะในช่วงที่เกิดเหตุแล้วก็มีนายทหารได้รับบาดเจ็บเจ็ดนาย
ในเจ็ดในสาหัสแต่มาถึงวันนี้สรุปแล้วเสียชีวิตแล้วนะคะ
สรุปว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทหารเสียชีวิตสองนายด้วยกัน
ใช่ค่ะบาดเจ็บหกนายนะคะส่วนที่บาดเจ็บตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
ซึ่งล่าสุดวันนี้ญาตินะคะของนายทหารที่เสียชีวิตทั้งสองนาย
เดินทางไปรับศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไปนะคะ
ญาตินายทหารที่เสียชีวิตก็คือญาติของสิบเอกยุทธพงศ์จันทร์ขอนแก่น
จ่าสิบเอกเพียรตะระแจ่มสังกัดกรมทหารช่างค่ายบุรชัด
เสียชีวิตจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้ก็คือช่วงของการซักซ้อมการสาธิตนำเรือข้ามลำน้ำ
และค้นหาทุ่นระเบิดภายในสนามฝึกของค่ายนะคะ
เดินทางมาติดต่อขอรับศพนายทหารทั้งสองนาย
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลราชบุรี
เพื่อนำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีที่บ้านเกิด
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีต้นสังกัดของทหารทั้งสองนาย
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาอำนวยความสะดวกค่ะ
ศพของสิบเอกยุทธพงศ์ญาติได้นำไปบำเพ็ญกุศล
ที่วัดนานองตำบลดอนแร่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ซึ่งมีทหารจากกรมทหารช่างค่ายบุรชัดเข้าไปทำความสะอาด

และจะมีพิธีรดน้ำศพเย็นวันนี้นะคะ
เรื่องต้นกำหนดสวดพระอภิษฐรรมศพระหว่าง เจ็ดถึงเก้า พฤศจิกายน
และพิธีชาพนกิจ สิบ พฤศจิกายน
ส่วนศพของจ่าสิบเอกเพียร
ญาติได้นำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด
บ้านเกิดของท่านก็อยู่ที่ตำบลโพนบกอำเภอโพนสวรรค์

ส่วนความคืบหน้าอาการของทหารหกนาย

เป็นนายทหารชั้นประทวนสามนาย

พักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลราชบุรี
ล่าสุดอาการก็ปลอดภัยทั้งหมดแล้วนะคะ
สำหรับต้นเรื่องนี้ก็คือการฝึกซ้อม
นำเรือข้ามลำน้ำและค้นหาทุ่นระเบิดตามยุทธวิธี

ให้กับคณะนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร
และนายทหารโรงเรียนนายทหารนักเรียนโรงเรียนเสนาธิการทหารบกนะคะ
ซึ่งจะมีการเดินทางไปศึกษาดูงานกันในวันพรุ่งนี้
แต่ในช่วงซักซ้อมมันเกิดเหตุระเบิดขึ้น
จนทำให้มีทหารเสียชีวิตและบาดเจ็บดังกล่าวค่ะ